ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะเป็นช่วงของการเดินทาง

ผมเพิ่งกลับมาจากบ้านที่เพชรบุรีปรากฏว่าระหว่างทางสังเกต
จะมีเต็นต์จุดตั้งเต็นต์เพื่อคอยดูแลอำนวยความสะดวกความปลอดภัย

ตรงจุดนี้ก็มีครับก็มีการตั้งเต็นต์เพื่ออำนวยความสะดวก
ปรากฏว่ารถคันนี้มาจากไหนไม่รู้ว่าพุ่งเข้ามา

ท้ายพลิกแล้วฟาดไปที่เต็นต์เลยนะฮะ

ถ้าไม่หยุดนี่คือถัดไปจะเป็นสถานีตำรวจนะ

ป้อมตำรวจเนี่ยอาจจะมีพระรอดอยู่ข้างในนะแต่ว่าตรงเต็นต์เนี่ยคือไปเลยแถบตรงนั้น
แล้วมันต้องมีคนอยู่สิตรงนั้นนะตรงเต็นท์นะคุณคิง แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีน่าจะมีคนมานั่งแล้วต้อง สแตนบายเอาตามดูเรื่องนี้กันหน่อยครับกระบะขับมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักไปชน ค่ะ

ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่ที่โคราช

มีรถยนต์มีทั้งมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่
แล้วก็ของคุณตำรวจและกู้ภัยเสียหายหกคัน

มีคนเจ็บหกคนนำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่แล้วครับ
กระบะคันดังกล่าวคนขับคือนายบุรวีครับ

จู่เขาบอกว่ารถสามล้อพ่วงข้างคือปาดหน้าเขา

พอเจอแบบปาดหน้ากระทันหันหักพวงมาลัยหลบ
พอหักหลบเสร็จปั๊บรถมันปัดฮะ

แล้วมาฟาดจุดบริการประชาชน

โชคดีมากนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุ

ตำรวจกู้ภัยอาสาสมัครที่อยู่จุดนี้
กำลังจะเปลี่ยนเวรพอดี
คือกำลังเตรียมที่จะลุกออกจากจุดนี้

กำลังเคลียร์เพื่อจะเปลี่ยนเวร

เพราะถ้าหากว่าทุกคนนั่งกันอยู่เยอะ
และกำลังทำงานกันอยู่แล้วฟาดมาแบบนี้
เผลออาจจะเจ็บหนักกว่านี้ได้นะฮะ
มีแค่คนที่มากับรถคันนี้แหละครับที่บาดเจ็บ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว